ภาพข้างล่างที่หน้าจอของท่านผู้ชมเนี่ยนี่คือบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามเนี่ยไปยึดพื้นที่อยู่ตรงด้านข้างธรรมเนียบแล้ว
นะฮะแถวแถวรอบรอบรั้วธรรมเนียบนะครับเดี๋ยวถ้ามีล่าสุดสถานการณ์ล่าสุดตรงไหนเข้ามา
ผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวเราไล่เลียงไปดูหน่อยกันแล้วกัน
นะครับไล่ไปดูหน่อยนะครับสำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดรหกสาม
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับไล่ตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวค่อยมาต่อช่วงค่ำกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับแปดนาฬิกาวันนี้ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามเนี่ยนะครับ
ที่นัดชุมนุมกันสิบสี่ตุลาคมนี้ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยเดิมเนี่ย
ชุมนุมสิบสี่นาฬิกาแต่มากันตั้งแต่แปดนาฬิกาเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับมีมวลชนเดินทางมาร่วมชุมนุมแล้วก็มีแกนนำมาตั้งเวทีอยู่ที่
บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยา โดยนายอานนท์นำพานะครับ
ทนายอานนท์นะครับที่ขึ้นปราศัยนะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง จากนั้นได้มีการขยับเต็นท์ลงมาบนพื้นผิวจราจร
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยถนนรัชดำเนินกลางนะครับ
บางส่วนก็นั่งรถตู้มานะครับ หลายคนก็บอกว่าพร้อมที่จะมาร่วมชุมนุม
แล้วก็ปักหลักค้างคืนด้วย รวมถึงโบกทงสีแดงขนาดใหญ่อยู่ที่ถนนด้วยนะครับ
นี่ฮะแล้วก็เคลื่อนเต็นต์ลงมาจากที่ด้านล่างเนี่ยมาอยู่ที่กลางถนนนะครับ
แล้วก็เอารถเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่สองคันนะครับเป็นรถเครื่องเสียงนะครับ
ขับเข้ามาสู่พื้นที่การชุมนุมมีการปิดการจราจรโดยรอบถนนราชดำเนิน
ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยานี่เป็นช่วงตั้งแต่แปดนาฬิกาที่เขา
เคลื่อนขบวนเข้ามาสู่พื้นที่นะครับ นายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันว่า
การชุมนุมวันนี้ การชุมนุมครั้งนี้เป็นการชุมนุมโดยสันติ
วิธีไม่มีการยั่วยุ แต่หากมีการสร้างสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็จะไม่ใช่จากกลุ่มคณะราษฎรหกสามที่มีแนวร่วมจากหลายกลุ่มมารวมกัน
นี่คือนายอานนท์นำพานะครับ แล้วก็บอกว่าเมื่อมวลชนมาสมทบ
ได้เวลาแล้วเนี่ยก็จะมีการปิดถนนฝั่งหน้าร้าน
โดนัลฝั่งเดียวแล้วจะเคลื่อนขบวนไปปิดล้อมธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
โดยนัดหมายว่าจะเคลื่อนขบวน สิบสี่ นาฬิกา พร้อมกับย้ำข้อเรียกร้อง สาม ข้อคือ
หนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่ง
สภาต้องเปิดประชุม สมัยวิสามัญเพื่อเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชน
แล้วข้อสามก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน แกนนำผู้ชุมนุมบอกว่า
ที่ต้องเปลี่ยนแปลงเวลานัดหมายจากช่วงบ่ายมาเป็นเช้าเพราะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่
ระดมคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองมานั่งเต็มพื้นที่อนุสริประชาธิปไตย
หากผู้ชุมนุมมาตามนัดหมายช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาเช่นเดิมเกรงว่าจะไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ได้
ก็เลยมาตั้งแต่แปดนาฬิกาท่ามกลางกำลังของเจ้าหน้าที่นะครับ
วันนี้มาดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างเข้มงวดเช่นกันนะครับ
มีทั้งตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจนอกเครื่องแบบ
รวมถึงบริเวณเกาะกลางอนุสวรีประชาธิปไตยที่มีตำรวจควบคุมฝูงชน
ปักหลักดูแลพื้นที่อยู่นะครับไม่รวมกับกลุ่มผู้ที่
มาแสดงความจงรักภักดีที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองมา
ป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปรื้อต้นไม้ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยตรงนี้นะครับ
เพราะเขาประกาศว่าภารกิจแรกเนี่ยคือมายึดคืนพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้เป็นของประชาชน
ต้นไม้ต่างที่ทางกรทมเอามาวางเอาไว้ในการปิดล้อมพื้นที่
จะเอาไปส่งคืนกรทมนะครับ
จากการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามในวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ปรากฏว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่นัดหมายมาเช่นกันนะครับ
เป็นการรวมกันของกลุ่มที่ใส่เสื้อสีเหลือง
นี่ฮะนี่คืออดีตพระพุทธอิสระ นะครับ ค่ะ
หรือว่าอดีตหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะ
ที่นัดหมายกลุ่มผู้ที่จะมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี
สวมใส่เสื้อสีเหลืองมานะครับ
โดยนัดหมายอยู่หลายจุดนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐ
มีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาด้วย
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมด้วยนะครับ
นายแพทย์วรงค์นี่เป็นแกนนำกลุ่มไทยพักดีนะครับ
มีนายศิราเจนจาคะและนางสาวปรินาไกรคุบ
สองสสพรรคพลังประชารัฐด้วย
มีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือว่าสปสมีกองทัพธรรม
แล้วมีกลุ่มอาชีวะช่วยชาติด้วย
จุดนี้คือสะพานมะควานรังสรรค์
ส่วนที่บริเวณลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์
ก็มีกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบันอดีตแก่นำกปปส.
ที่มีประชาชนในกลุ่มปกป้องสถาบัน
มารวมตัวกันโดยสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ
โดยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่บริเวณแนวถนนราชดำเนินนะครับ

คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพรวมความเคลื่อนไหว

ก็เคลื่อนไปประชิดนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า

กลุ่มผู้ชุมนุมคือกลุ่มที่เดินเท้า
จากอนุสวรีประชาธิปไตย

ก็เดินไปตามซอยต่างแล้วก็ไปรวมตัวกันตรงนี้ค่ะ
ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ยืนประจำการอยู่ตรงนี้
นี่นะคะก็จะเห็นช่วงจังหวะที่ยืน

แล้วก็คล้องแขนกันเดินเข้ามา
แต่จุดนี้ก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นนี้ค่ะ

ที่ธรรมเนียบรัฐบาลฝั่งสะพานชมัยมรุเชษ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่ด้านใน
มีการวางแนวรั้วเหล็กกั้นนะคะ
มีการนำรถตู้มาสิบกว่าคันมากั้นนะคะ
บ่ายสามโมงครึ่งมีความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม
มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มคณะราษดรหกสามนะคะ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เขาสวมใส่เสื้อสีเหลืองอะค่ะ

แล้วก็กระจายอยู่รอบรอบถนนพระรามห้า

คือตอนที่ไปเจอกันเนี่ยทั้งสองฝั่ง

ก็คือเป็นเพียงมวลชนที่มาร่วมชุมนุม

จนตำรวจก็ต้องแบ่งกำลังออกจากแนวกั้นนะคะ
มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ

ก็เช่นเดียวกันไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรหนักหนานะคะ
ก็เป็นที่แบบเหมือนกับมาเจอหน้ากันนิดหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เคลียร์สถานการณ์ได้นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ไล่เรียงตั้งแต่เช้าต่อเนื่องจนถึงบ่ายนะคะ
สุดท้ายก็มาปากหลักยึดพื้นที่ที่ทำเนียบรัฐบาลได้

คุณผู้ชมคะเรายังติดตามกันต่อนะคะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดทั้งวันนะคะ
เราได้ไล่เรียงบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าไปแล้ว
สถานการณ์ล่าสุดนะตอนนี้ก็คือมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็ไปถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็อยู่บริเวณโดยรอบที่ถนนพิศนุโลก
ตั้งแต่ประตูหนึ่งถึงประตูสี่ของธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะปักหลักชุมนุมค้างคืน
ชุมนุมไปจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก
แต่ก่อนจะไปถึงช่วงเวลาดังกล่าวที่ไปถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันได้
ไปดูภาพความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยนะคะ

เคลื่อนออกจากอนุสวรีประชาธิปไตยบ่ายสองโมงครึ่ง
ก็พยายามจะเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
คือตอนบ่ายตำรวจได้เตรียมสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้เข้าไปในพื้นที่
ก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่เอาไว้หลายจุดนะคะ
เช่นที่บริเวณประตูธรรมเนียบรัฐบาลเชิงสะพานมะขวานรังสรรค์
มีการวางกำลังตำรวจไว้สองกองร้อยหรือสามร้อยนาย
แผงเหล็กป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมผ่านเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
นำลวดหนามวางสูงสามชั้นค่ะ
ที่บริเวณถนนลูกหลวงเชิงสะพานเทวกรรมรังรักษ์นะคะ
ก็เป็นทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะประตูฝั่งประตูอรไทย
ก็วางกำลังตำรวจหนึ่งกองร้อยดูแลความเรียบร้อยค่ะ
ส่วนทางแยกที่จะผ่านไปที่นางเลิ้งใช้กำลังตำรวจตระเวนชายแดน
หรือต่อชดหนึ่งกองร้อยนะคะมีกำลังตำรวจต่อชด.
พร้อมอยู่ที่บริเวณด้านในสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการ
ฝั่งตรงกันข้ามกับธรรมเนียบรัฐบาลอันนี้คือจุดที่มีเจ้าหน้าที่
ปักหลักดูแลความเรียบร้อยอยู่นะคะในธรรมเนียบเนี่ย
การชุมนุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นประธานบรรยากาศในธรรมเนียบ
ข้าราชการกลับกันตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานในธรรมเนียบ
ก็ขนเอกสารสำคัญกลับออกไปด้วย
บ่ายสามโมงครึ่งนี่คือธรรมเนียบรัฐบาลไม่มีข้าราชการอยู่ในธรรมเนียบแล้วนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะก็มีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน
ตั้งแถวตามแนวกำแพงมีการเตรียมรถฉีดน้ำแรงดันสูง
จอดเอาไว้นี่นะคะใกล้ใกล้กับเชิงสะพานชมัยมรุเชษด้วย
มีรั้วลวดหนามวางกั้นริมกำแพงเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ตำรวจถอนกำลังจากแนวรั้วด้านนอกธรรมเนียบรัฐบาล ประตูทางเข้าออกทุกด้านของทำเนียบรัฐบาลถูกปิดนะคะ
ประตูเนี่ยมีการนำสลิงนำโซ่ไปคล้องห้ามเข้าออก
ยกเว้นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นแต่ว่าล่าสุดตอนนี้โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ก็คือมีมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมไปถึงแล้วนะคะก็อยู่โดยรอบตั้งแต่ประตูหนึ่งไปจนถึงประตูสี่ค่ะ
วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำมนตรีไม่ได้เข้าธรรมเนียบนะฮะ
ก็ไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ วลัยอลงกรณ์ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชากล่าวกับนักศึกษานะครับตอนที่ไปที่นั่นนะครับ
โดยบอกว่า เออมีใครจะถามอะไรลุงไหมนะฮะที่ท่านไปนะครับแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ย ลุงถามว่าเมื่อไหร่ ลุงจะไปสักทีเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าร้อนแล้วใช่ไหมลุงก็ร้อนเหมือนกันแต่ก็ไม่ร้อนนะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ได้คุยกับนักเรียนนักศึกษาที่นั่นนะครับ
หลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ นักข่าวก็ได้พยายามสัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุม
หลังจากที่มีประชาชนมาชุมนุมอยู่ที่พื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะมุ่งหน้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
เป็นการถามตั้งแต่เมื่อช่วง เช้าๆนะครับที่พลเอกประยุทธ์ไปภารกิจที่นั่นนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์นะครับก็โบกมือปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้หันมานะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกประมาณนี้ฮะตอบสั้นเมื่อเช้านะครับ
นายกบอกว่าก็ทำงานตามปกตินะครับส่วนที่ทำเนียบเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยทำหน้าที่กันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะของการไม่ได้ตอบคำถามอะไรมากมายในวันนี้ของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงนางสาวพันนิกาวานิชค่ะ
หรือว่าคุณช่อนะคะแกนนำคณะก้าวหน้านะคะก็ได้มีการพูดถึงการตั้งข้อหาแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งยี่สิบเอ็ดคนที่ถูกควบคุมตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูค่ะว่าคุณช่อมองเรื่องนี้ยังไงนะคะ
ถ้าไปดูก็มีแต่ข้อหาเรียกว่าอะไรดีตลกอะนะคะ
นุม แน่นอนอาจจะทำให้ผู้สัญจรไปมาเดือดร้อนอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าผู้ชุมนุมก็พยายามอย่างถึงที่สุด
ไม่มีใครเชื่อนะคะมันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ประชาชนในประเทศนี้รู้ว่าตำรวจกำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้คงจะเป็นวันที่
ตำรวจต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้โดยการพิสูจน์ตัวเองว่า

กันยาที่ผ่านมาเรายังชื่นชมการทำหน้าที่ของตำรวจนะคะว่า
พยายามที่จะประนีประนอมไม่ปะทะแล้วก็สุดท้ายก็ผ่านไปโดยเรียบร้อย
วันนี้เราหวังว่าการชุมนุมจะเป็นแบบเดียวกัน
โดยเฉพาะเมื่อมีมวลชนอีกฝั่งหนึ่ง
มาชุมนุมตั้งใจที่จะ ตรงวันเวลาสถานที่เดียวกัน
มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นไปได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่
ผู้ชุมนุมสองฝ่ายปะทะกันนะคะ
ตำรวจมีหน้าที่หลักในการดูแลเรื่องนี้นะคะ
อย่าปล่อยให้เป็นความรับผิดชอบของแก่นำ

แน่นอนคนที่มาชุมนุมก็ต้องรับผิดชอบ
และมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่จะไม่ไปปะทะกับอีกฝ่ายหนึ่ง